ต้องบอกว่าคำว่าให้เนี่ยยิ่งใหญ่เสมอ

ก็เพิ่งจะเดินทางไปรับรางวัลจากสภามวยโลกนะคะ
ในฐานะฮีโร่นั่นเอง
ทำให้คนไทยตื่นตัวและรู้จักป้องกันตัวเองให้ห่างไกลจากโควิดสิบเก้า
วันนั้นเนี่ยเจ้าตัวเปิดใจเอาไว้ว่าฮี
ตัวจริงก็คือบุคลากรทางการแพทย์
ขอบคุณเป็นล้านครั้งก็คงจะไม่พอ
และถ้าจะตอบแทนอะไรได้ก็พร้อมอย่างเต็มที่นะคะ

สิ่งที่มากไปกว่าคำขอบคุณทีมแพทย์
ก็คือการหาทางช่วยเหลือผู้ป่วยรายอื่น

ด้วยการเดินทางไปบริจาคพลาสมาเป็นครั้งที่สอง
ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาติไทย
พร้อมกับมิสเตอร์ป๋องพิธีกรมวยคู่หู
ที่ก่อนหน้านี้ก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยเหมือนกันนะคะ

นี่เป็นการสู้ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนจบ
และเชิญชวนให้ผู้ที่ป่วยแล้วก็หายแล้ว
หากร่างกายผ่านเกณฑ์สามารถบริจาคได้
ก็แนะนำให้มาช่วยกันบริจาคพลาสมา
ซึ่งทำได้ทุกสิบสี่วันเลยนะคะ
ใครที่พอจะมีร่างกายนะคะผ่านเกณฑ์อะไรทุกอย่างแล้ว
หายป่วยดีแล้วก็ไปบริจาคพลาสมากันได้
บอกว่าเป็นเหมือนกับการคล้ายการบริจักษ์เลือด
แต่ว่าต้องเอาไปปั่นเพื่อให้ได้พลาสมาเท่านั้นเอง